คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์บนท้องถนนเรามีสองคลิปเหตุการณ์นะคะ
เหตุการณ์แรกเนี่ยได้มาจากเพจตะกรวดขับรถชื่อเพจนะคะ
แต่ว่าตามคลิปภาพอะค่ะคนก็ไปวิจารณ์กันเยอะว่าโอ้โห
ขับรถเร็วเนี่ยมันอันตรายจริงนะ
ถ้าขับช้ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดมันก็ยังจะพอควบคุมรถได้
แต่ถ้าขับเร็วเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ฝุ่นตลบค่ะได้ยินเสียงดังเอี๊ยดแล้วก็หูนี่ค่ะ ฝุ่นตลบจริงพุ่งไปเลย
แล้วรถคันอื่นที่ขับมาปกติเขาก็เดือดร้อนเสียหายไปด้วย

จริงค่ะเราได้ภาพมาแบบนี้นะคะ

ในเพจตะกรวดขับรถคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ

ส่วนใหญ่ก็บอกว่าอย่าประมาทในการใช้รถใช้ถนน
บางคนก็บอกว่าเขตชุมชนไม่ควรขับรถเร็วขนาดนี้
ภาวนาขอให้ทุกคนปลอดภัยเป็นเขตชุมชนนะคะ
ตามภาพก็จะเห็นว่ารถวิ่งอยู่ค่อนข้างเยอะ
แล้วเนี่ยคนก็ยืนอยู่ข้างทางมีรถจอดมีอะไร
โอ้โห เสียงที่มาตอนแรกนี่น่ากลัวมาก
ใช่ค่ะคือเอี๊ยดมาเลยนะคะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
โอ้โห ด้วยเสียงก็ตกใจแล้ว

ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้รถคันนี้ค่ะ
ดูลักษณะการขับของรถคันนี้นะ

สายไปสายมาเอ็นไปเอ็นมานะคะ
คนที่เขาขับตามมาเขาก็บันทึกภาพเอาไว้

แล้วก็ในคลิปก็จะมีเสียงด้วย
คือคนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็เป็นห่วงว่าจะเกิดอุบัติเหตุไหม

พี่เขาเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะคอยช่วย พี่เขานะครับ
เดี๋ยวลองขับตามดูก่อนนะครับ
ว่าถ้าเมาอย่างนี้ไม่ควรขับรถออกนอกบ้านนะครับ
เพราะดูแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละชิดขวาอีกแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตขับตามห่างๆแล้วกันนะ
เอาแล้วเอาแล้วสะพานสะพานพี่สะพาน
ยชนมึงนั่นไงว่าแล้ว

สุดท้ายก็ไปชนรถคนอื่นเขาที่จอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็ตกลงไปข้างทางทั้งสองคันแบบนี้ค่ะ

จะเห็นเลยว่ารถสีขาวเขาจอดอยู่เฉยข้างทาง
แล้วคันนี้ชนเต็มแล้วตกลงไปข้างทางทั้งคู่แบบนี้ค่ะ

คนที่เขาบันทึกภาพเอาไว้เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเมาหรือเปล่า
คนขับคันนี้เมาหรือเปล่านะคะ

ปีคือเจ้าของรถกระบะสีขาวที่จอดอยู่ข้างทางแล้วอยู่ดีก็โดนชนนะคะ

และนี่คือรถคันแรกในชีวิต
ซื้อมาเพื่อทำมาหากินยังผ่อนอยู่ทุกเดือน
แล้วพอมันพังเละแบบนี้จะยังไง
อันนี้ไงมันคือเราเหนื่อยกับรถหากว่าจะหามาได้ไง

โอ้ นี่รถป้ายแดงคันแรกในชีวิต

ไม่เคยมีรถอย่างนี้แหละ ร้องก็ได้

เพื่อจะได้มาไง
แล้วเรางานหาเงินแล้วอยู่ดีมาเจออย่างนี้

ไม่ไม่มีเงินที่สดออกหรอกครับ
หาเงินผ่อนไปเรื่อยแต่ละเดือนไป

น้ำพักน้ำแรงยังผ่อนอยู่แล้วก็ยังต้องใช้รถในการทำงาน
แล้วคนออกรถป้ายแดงนะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน

ต่อให้ป้ายแดงผ่อนอยู่ก็ต้องมีประกันเขาบังคับทำประกันอยู่แล้ว

เสียดายเสียโอกาสทุกอย่างนะคะ
ส่วนคนขับรถกระบะคันที่พุ่งไปชนได้รับบาดเจ็บค่ะ

ตำรวจอายัดตัวเอาไว้นะคะเพื่อที่จะดำเนินคดีนะคะ
เบื้องต้นก็จะต้องมีการเจรจาพูดคุย
เรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายโอ้โหดูสภาพนะคะ
คันนี้นะคะเละเลยก็เดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีกันนะคะ

แต่ตอนนี้ด้วยความที่เขาเจ็บอยู่ครับเดี๋ยวรอพูดคุย
สอบปากคำได้ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมา
ก็เห็นใจคุณเบนจรงนะ รถป้ายแดงอะนะ

ค่ะ นะคะ ใช่ค่ะ ไม่งั้นอาจจะเจ็บนะฮะ หรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตถ้าหนักๆนะครับท่านผู้ชมครับ